ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการเปิดเผยเปิดโปรง
เรื่องของการรับสวยของตำรวจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ล่าสุดคนที่เคยเปิดเผยในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต

ก็คือคุณโจ้สปอร์ตไลท์ภูเก็ต

มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้

เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าเพิ่มเติมจากที่เรากันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
นายธรรมรัฐสุวรรณโพศรีนะครับ
หรือว่าโจ้สปอร์ตไลท์ภูเก็ตคนนี้ครับ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงการทำงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

และการโยกย้ายตำรวจในพื้นที่
กรณีมีการร้องเรียนเรื่องตำรวจรับสวย

โดยระบุว่าการทำงานของเจรตำรวจแห่งชาติ
นี้ถือว่าเป็นมิติใหม่แห่งการสอบสวน
เนื่องจากที่ผ่านมาเมื่อมีการร้องเรียน
ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ

ซึ่งนั่นทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นกับการทำงาน
แต่เจรตำรวจแห่งชาติยุคนี้ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบข้อมูล
รวมถึงมาสอบปากคำผู้ประกอบการ
ที่ได้รับผลกระทบและตกเป็นผู้เสียหายทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อย ปาก
จนกระทั่งมีคำสั่งโยกย้ายนายตำรวจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
จึงทำให้เกิดความเชื่อมั่นและมีผู้ประกอบการ
เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น ซึ่งทีมงานท่านจเรเนี่ยท่านส่งคนไปอยู่ในพื้นที่ เป็นเดือนละ
แล้วก็ไปตามสืบข้อมูลในทางลับ จน มันแน่ชัด แล้วว่า มันมีมูล ก็เลยได้มีคำสั่งที่ย้ายออกไปก่อน การย้ายออกไปก่อน ทำไมย้าย ถ้าย้ายระดับเล็กๆไปเราก็ยังไม่ค่อยเชื่อ
วันนี้เนี่ยแม้ว่าขบวนการเก็บสวยในจังหวัดภูเก็ต
รีดไถจากผู้ประกอบการร้านค้าหรือว่าแรงงานต่างด้าว
จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้ว
มีการโยกย้ายตำรวจระดับสูงในพื้นที่ออกไปแล้ว
แต่ยังต้องจับตาว่าที่สุดแล้วจะมีการลงโทษหรือว่าเอาผิดอย่างไร
แล้วยังบอกด้วยว่าตนจะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องบ่อนการพนัน
ในพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาต่อด้วย

นี่นะฮะที่บอกเอาไว้
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รักษาราชการแทนเจรตำรวจแห่งชาติ

การตรวจสอบยังอยู่ในกระบวนการตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็ยังไม่มีการโยกย้ายนายตำรวจมาช่วยราชการเพิ่มเติม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคำสั่งออกไปแล้ว
ส่วนกรณีที่มีการเปิดโปรงว่ามีการจ่ายสวยในพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เดี๋ยวต้องรอหนังสือสั่งการหรือหนังสือร้องเรียนอย่างเป็นทางการก่อน
ถ้ามีหนังสือมาก็พร้อมที่จะเดินหน้าตรวจสอบทันทีค่ะ